ล่าสุดจับได้แล้วนะขบวนการนี้
มือยิงยาสลบคือเด็กค่ะ
แล้วมันจะเกี่ยวกับขบวนการอะไร
อาหารเปิดพิษดารอะไรจริงเหรอถ้างั้น
เขาเอาไปขายที่เพชรบูรณ์ตัวละสามพัน

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเราให้คุณผู้ชมดูคลิป
อันนี้เป็นคลิปที่เราปล่อยมาให้ดูนะทุกวันเลยนะ
นี่แหละที่คนเขาแอบถ่ายได้รถคันนั้นนะคะ

ถูกต้องยิงยาสลบอันนี้อยู่ใกล้พระปางสามยอดใช่ไหม

ตำรวจสพท่าหินที่ลบบุรีกับตำรวจสพทัพทันที่อุทัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ไปจับผู้ต้องหาที่ห้องเช่าไปจับได้ที่ไหน
ไม่ใช่ที่ลบบุรีค่ะที่อำเภอทัพทันของอุทัย
คนที่จับได้มีนางสาวสาวินีสุขแจ่มอายุยี่สิบเก้าปี
นางสาวผุศดีคล้ายพึ่งอายุสี่สิบสามปี
และเด็กชายต้องเรียกแบบนี้เพราะน้องอายุสิบสี่เอง
แล้วนี่เรียกเป็นน้องเอละกันคุณผู้ชม
พอไปตรวจค้นในห้องนะเจอเป็นซากลิงตัวหนึ่งอะ
ซากลิงตัวนั้นอาจจะแบบโดนฤทธิ์ยาสลบแล้วก็แบบทนไม่ไหวแล้วก็ตายอะค่ะ
ทีนี้ถามเค้นสอบจนรู้ว่าทั้งสามคนนี้ขับรถไปที่ลพบุรี
คนขับเนี่ยคือนางสาวสาวินีอายุยี่สิบเก้าปี
แล้วเด็กชายเอเนี่ยเอาลูกดอกผสมยาสลบยิงใส่ลิง
แล้วก็โยนลิงมาใส่รถหกตัว
ทีนี้เอาลิงทั้งหกตัวไปขายให้กับพ่อค้า
ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ตัวละ สามพัน
ขายได้ปรากฏว่ายิงไปหกตัวใช่ไหม
แต่ไปขายได้แค่ห้าตัวอีกตัวหนึ่งเขาไม่รับซื้อเพราะว่ามันตายไง
ก็เลยได้ตังค์มา สามพัน คูณ ห้า เป็น หมื่นห้า
เขาจะเอาซากลิงใส่กล่องโฟมติดรถกลับมาที่ห้องเช่า
คือตั้งใจว่าจะเอาซากลิงไปทิ้งไปทำลายหลักฐานนั่นแหละ
ทีนี้ก็แจ้งข้อหาล่ะค่ะล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ลิงสแหมดถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
แล้วก็เตรียมสอบสวนเดี๋ยวต้องขยายผลไง

พ่อค้าที่รับซื้อที่วิเชียนบุรีที่เพชรบูรณ
โอ้โหกลายเป็นหลายจังหวัดแล้วนะ